ล่าสุดที่ลบบุรีค่ะชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาภาวะนะ
สองวันที่ผ่านมาจับจราเข้ได้แล้วสามตัวแล้วคาดว่าไม่ได้มีแค่นี้หรอก
มันน่าจะมีอีกแล้วก็ไปอยู่ตามทุ่งนาค่ะ
ชาวบ้านเขาก็โดนกัดด้วยแล้วเขาก็กลัวว่าถ้าหากว่ายังจับไม่หมดเนี่ยค่ะ
อาจจะไปทำร้ายชาวบ้าน เลยวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยจับจระเข้ให้หน่อยนะคะ
เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนในตุ๋ยคอนเมฆอายุเจ็ดสิบสองปี
ชาวบ้านตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ออกไปลงข่ายดักปลาที่หนองน้ำกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
น้ำหนักเนี่ยสี่สิบกว่ากิโลนะคะสองตัวมาติดตะข่ายเขาค่ะแล้วยังกัดมือในตุ๋ยด้วย
คือกัดแบบหวิดขาดเลยอะ ชาวบ้านที่ทราบข่าวทีนี้หวาดภาวะกันค่ะ
กลัวจะได้รับอันตรายจากจราเข้ที่มันดุร้ายนะคะ ช่วงแปดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งอีกว่าชาวบ้านจับจราเข้เพิ่มได้อีกหนึ่งตัว
รวมแล้วตอนนี้ได้สามตัวแล้วก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่ทุ่งนานะคะ
พบชาวบ้านจำนวนมากที่ทราบข่าวก็เดินมาเนี่ยค่ะมาดูกันค่ะ
มาดูจราเข้ตัวนี้ที่ในตุ๋ยคอนเมฆจับได้ตัวที่สามแล้วก็นำเชือกไนล่อนเนี่ย
มาผูกล่ามจราเข้ไว้กับต้นมะขามแบบนี้นะคะ จากการสอบถามชาวบ้านได้รับคำตอบเหมือนกันว่า
จราเข้ที่จับได้เนี่ยมันก็คงหลุดมาจากฟาร์มนี่แหละช่วงหลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านแถวนี้จับจระเข้ได้มากเลยค่ะ
ส่วนใหญ่จะนำไปปรุงเป็นอาหารหรือไม่งั้นก็ขายต่อให้กับคนที่ต้องการนะคะแต่อันนี้เขาบอกว่าถ้ามันจับไม่หมด
มันอาจจะทำร้ายชาวบ้านได้ฟังเสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ ก็อยากให้ให้มาดูแลหน่อย
ให้มาช่วยหน่อยว่าเพราะว่ามันอยู่มันอยู่ใกล้บ้านอะเนอะแล้วมันเยอะเยอะจริงเราก็กลัว
เด็กน้อยก็มีแถวแถวบ้านเยอะแล้วก็ กลัวมันจะกลัวน่ะ
พวกทำไร่ทำนาหาปูหาปลา พวกที่หว่านข้าวปุ๋ยอะไรเงี้ยลงไปไม่รู้ว่ามันมีอย่างเงี้ย
แล้วอันตรายมาก อีกคนนึงค่ะนางสนอใจว่องเนี่ยนะคะที่ที่ได้บอกไปเนี่ยว่าเขากลัวมากเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจราเข้เนี่ยมันเป็นสัตว์ดุร้ายและเท่าที่ทราบว่าจระเข้พวกนี้คือมันซ่อนตัวเก่งอยู่แล้วตามธรรมชาตินะ
มันอาจจะไปอยู่ตามแหล่งน้ำทุ่งใกล้ใกล้นี้อีกหลายตัวค่ะชาวบ้านเขาบอกว่ามีหลายคนเลยเห็นรอยเท้า
แล้วก็แบบเห็นแวบๆอีกหลายแห่งก็เลยหวาดกลัวนะคะถ้าไปเจอจังๆเข้าไปจะทำยังไง
ถ้าเป็นเด็กเล็กจะทำยังไงและอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ไปดูหน่อยค่ะแก้ไขปัญหาจับจราเข้ให้หมดไปจากบริเวณนี้ด้วยนะคะ
โอ้จะกลายเป็นนักจับจราเข้อยู่แล้วเจอบ่อย ไม่ใช่ตัวเล็กนะคะ
แต่ละตัวนี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ สองเมตรค่ะ เอาส่วน